ไอเดียเก๋ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อย
เดี๋ยวนี้เนี่ยขายอะไรก็ขายเหมือนกันเยอะใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีเอกลักษณ์มีความแตกต่าง
เดี๋ยวพาไปดูสองร้านค้านี้นะคะ
เขามีเอกลักษณ์ในการที่จะสร้างยอดขายมาก
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดพังงานะคะ
ก็คือร้านอาหารในเหมืองเขาหลักตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าค่ะ
เป็นร้านที่ตกแต่งย้อนยุคกลับไปสมัยที่ทางจังหวัดพังงาน
เคยเป็นเหมืองแร่ที่เคยทำเหมืองแร่กันนะคะ
นี่ไงอุปกรณ์อะไรต่างคือแบบเอายุคสมัยนั้นมาตกแต่งให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ
คนที่มาทานอาหารก็จะได้ระลึกถึงความทรงจำ
เห็นวิถีชีวิตของคนรุ่นหลังคนสมัยที่ทำเหมืองเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะคะ
ที่ร้านก็มีลูกค้าเยอะแยะเลยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
จากทานอาหารแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับอุปกรณ์ต่าง
เพราะว่าหาดูไม่ได้แล้วหาดูยากมากแล้วนะคะ
นี่แหละส่วนอาหารของที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะ
ส่วนเมนูยอดฮิตที่ต้องสั่งก็คือ
หมูฮ้องแกงไตปลาปลาราดพริกผัดผักเหมียง
ขนมจีนน้ำยาปูแล้วก็ยังมีผักพื้นเมืองเสิร์ฟเคียงกันไปด้วยนะคะ

ใช่เพราะฉะนั้นก็ปักหมุดกันไปนะ
ใครจะไปเที่ยวพังงาอย่าลืมไปแวะร้านอาหารในเมืองเขาหลักนี้ล่ะค่ะ
ได้ขนมจีนน้ำยาปูสักสองชุดกลับบ้านนะคะ

ดูอีกที่หนึ่งนะคะอีกหนึ่งร้านพาไปกันที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะ
ที่นี่เขามีการตกแต่งร้านเป็นสไตล์ย้อนยุคเก๋ฝุดคุณ
ร้านนี้มีชื่อว่าร้านส้มตำยกครกค่ะ
ดูเมนูทำจากไม้เก๋ไหมล่ะ
เป็นร้านขายส้มตำแล้วก็ขายอาหารพื้นเมืองในชุมชนเล็กที่ตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะ
เป็นร้านของนายกรอบศิลป์และนางนงลักษิติคุณธรรม
สามีภรรยาที่ชื่นชอบและหลงไหลในของเก่าของโบราณ

เห็นไหมวิทยุอะไรอย่างนี้คือเป็นของโบราณมาก

ก็เลยตกแต่งร้านด้วยของเก่าในยุค

กลิ่นที่เทออกมาจะเป็นกลิ่นหอมเดิมอยู่หรือเปล่า

คือผลิตภัณฑ์ของเขามีอยู่มานานกว่าสามสิบปีแล้ว
คือเป็นแพ็คเกจจิ้งแบบเก่าเอาง่าย
ยี่ห้อก็อาจจะมีขายอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะ
ใครเข้ามาในร้านนี้ก็จะรู้สึกเหมือนว่า
เฮ้ยฉันหลุดเข้ามาอีกยุคนึงหรือเปล่า
เออเดินเข้ามาเอ๊ะนี่มันแบบสองสี่เก้าเก้าหรือยังไงอะไรแบบ
เหอะหลายผลิตภัณฑ์เด็กยุคนี้ไม่เคยเห็น
นี่เคยเห็นใช่ดิฉันก็สารภาพเลยว่า

คือแบบมันเก๋มากเป็นไอเดียในการตกแต่งร้านของเขานะคะ
พูดถึงอาหารกันบ้างเมนูแซ่บของทางร้านก็มีเหมือนกัน
ไม่ได้แค่ร้านตกแต่งเก๋อย่างเดียวอาหารเขาก็อร่อย
อย่างเช่นส้มตำถาดอย่างนี้คุณโอ้โหมาเป็นถาด
ข้างก็คือเมี่ยงปลาเผาค่ะยำคอหมูย่าง
รวมไปถึงอาหารพื้นบ้านต่างด้วยนะคะ
ร้านค้าร้านขายของในสมัยนี้เนี่ยนะ
เขาก็จะต้องมีการสร้างจุดขายสร้างบรรยากาศให้เป็นที่จดจำ
ลูกค้ามากินเนี่ยได้กินอาหารอร่อยได้บรรยากาศดีแล้วก็ได้ภาพจำด้วย
เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยถ้ามันเด็ดจริงอะไรจริง
เขาก็จะ เขาก็จะแชร์ลงไปในโซเชียลไง
คนก็รู้จักมากขึ้นแล้วก็จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ร้านไปอีกทางหนึ่งด้วยนะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยนะร้านอาหารบรรยากาศดีอาหารก็ต้องอร่อยด้วยแหละ

คือสาวไปนะอย่างแรกที่ทำคือถ่ายรูปใช่ไหม

ได้ภาพได้อาหารมาปุ๊บก็ถ่ายรูป
เซลฟี่แล้วก็ปักหมุด

ใช่อิ่มแล้วก็นอนจะบ้าแล้ว

คนทั่วไปเขาได้เห็นเขาได้รู้เขาได้มากันได้ถูกไง